ซึ่งนอกจากเหตุการณ์ครั้งนี้จะมีประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตแล้วเนี่ย
มีสามนายด้วยกันนะคะทั้งทหารแล้วก็ตำรวจด้วยนะคะ
คนแรกเลยคือร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาค่ะ
คนนี้เป็นผู้บังคับหมวดกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สอง
กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายหรือว่าหน่วยอรินทราชสองหกนะคะ
ท่านนี้เสียชีวิตขณะเข้าปฏิบัติหน้าที่ภายในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
ก็คือช่วงที่กำลังปิดล้อมเข้าไปจับกลุ่มคนร้ายค่ะ
ร้อยตำรวจเอกตระกูลอายุ สามสิบสี่ ปีนะคะ เกิดวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้า
เป็นคนอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย เข้ารับราชการครั้งแรกวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันห้า
ได้รับการแต่งตั้งในยศสิบตำรวจตรี สังกัดกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ
กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับแต่งตั้งยศเป็นสิบตำรวจโท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับการแต่งตั้งยศเป็นว่าที่ร้อยตำรวจตรี สังกัดกองกำกับการสุนัขตำรวจ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่งตั้งเป็นว่าที่ร้อยตำรวจโท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งรองสารวัตรงานสายตรวจอารักขากองกำกับการสุนัขตำรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า
ปัจจุบันเป็นผู้บังคับหมวดกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สองกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายหรือว่าหน่วยอรินทราชสองหกนะคะ
นอกจากนั้นแล้วร้อยตำรวจเอกตระกูลยังจบหลักสูตรพิเศษด้านต่อต้านการก่อการร้ายหรือนเรศวร สองหกหนึ่ง รุ่นที่ สิบสี่
หลักสูตรทำลายวัตถุระเบิดกองสรรพาวุธรุ่นที่ สิบสาม และหลักสูตรการกระโดดร่มแบบกระตุกเอง
โดยจากการตรวจสอบสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ ร้อยตำรวจเอกตระกูลจะได้รับการเสนอพิจารณาเลื่อนขั้น เจ็ด ขั้น ห้า ชั้นยศ
ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการให้บำเหน็จความชอบเป็นกรณีพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
เบื้องต้นจะได้รับเงินช่วยเหลือจากกองทุนต่างๆ เช่นเงินกองทุนสวัสดิการตำรวจ ห้าแสน บาท เงินฌาปนกิจสงเคราะห์ตำรวจประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาท
สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติ สามแสน บาท กองทุนช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ห้าแสน บาท
รวมแล้วร้อยตำรวจเอกตระกูลก็จะได้รับเงินช่วยเหลือประมาณสองล้านหนึ่งแสนบาทค่ะ
สำหรับเจ้าหน้าที่รายที่สองที่ต้องเสียชีวิตกับเหตุการณ์ครั้งนี้คือดาบตำรวจเพชรรัตน์กำจัดภัยเป็นผู้บังคับหมู่กองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สองอรินทราชสองหกเช่นเดียวกันนะคะ
วัดป่าสัทธารวมเพื่อกันไม่ให้คนร้ายหลบหนี
แต่คนร้ายณตอนนั้นเองดาบตำรวจก็ไม่รู้อะค่ะ
ว่าคนร้ายมีอาวุธมากน้อยแค่ไหน
คนร้ายใช้อาวุธสงครามกระหน่ำยิง
จนทำให้ดาบตำรวจชัชวานเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ
โดยในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีเคลื่อนศพ
ที่กองบินหกดอนเมืองกรุงเทพมหานคร
จากนั้นก็จะเคลื่อนศพไปที่วัดตรีทศเทพวรมหาวิหาร
เพื่อประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพต่อไปค่ะ
หนึ่งในตำรวจที่ เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
ในการไปช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้
นะครับก็คือร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสานะครับซึ่งอยู่หน่วยอรินทราช
เสียชีวิตขณะไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ
คือคุณแม่เนี่ยบอกว่ามันก็มีลางบอกเหตุอยู่เหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุสามวันนะครับลูกชายโทรมาบอกว่า
อยากจะขายสวนยางพาราในหมู่บ้าน
จะเก็บเงินให้พ่อกับแม่ใช้จ่ายด้วยความเป็นห่วงอะไรแบบนี้
นี่ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศที่บ้านเกิดของร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสา
ผู้บังคับหมวดกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สอง
กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายหรืออดุลทราช
เสียชีวิตขณะเข้าช่วยเหลือประชาชนแล้วเกิดการยิงปะทะกับคนร้าย
บ้านเนี่ยอยู่ที่พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลผางามอำเภอเมือง
จังหวัดเชียงราย หลังจากที่ทราบข่าวกันนะครับ
ครอบครัวญาติพี่น้องตอนนี้ก็มาจัดเตรียมสถานที่
เพื่อที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะฮะ ตอนนี้กำลังรอรับศพกันอยู่นะครับ
ชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับทราบข่าวก็มาช่วยกันหมดนะครับ
เพราะว่า จะตั้งพิธีบำเพ็ญกุศลศพ ที่บริเวณสาราวัด ดงมะตึนที่ภายในหมู่บ้าน
ตำรวจสพเวียงชัยเจ้าหน้าที่กรมสุขภาพจิต
แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลผางาม สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับ
ก็มาให้กำลังใจครอบครัวที่บ้านด้วย
นางเพียรศรีทาอาสา แม่ของร้อยตำรวจเอกตระกูล ซึ่งอายุห้าสิบหกปีบอกว่า
หลังเกิดเหตุการณ์นะครับน้องชายของ ร้อยตำรวจเอกตระกูลที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนพลตำรวจ
เหลืออีกห้าเดือนจะจบโทรศัพท์มาบอกว่าพี่ชายเสียชีวิตแล้วจากเหตุการณ์ที่โคราช
ตอนนั้นแม่รู้ข่าวบอกว่าโอ้โหเป็นลมล้มฟุบเลย
ญาติญาติต้องมาช่วยกัน ชาวบ้านต้องมาช่วยกันนะครับ
แม้ว่าจะภูมิใจที่ลูกชายเสียสละชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่นะ
แต่ว่าหัวอกคนเป็นแม่ครับคุณอรัชพร ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกค่ะ
คือถ้าเลือกได้ก็อยากจะรักษาชีวิตลูก
แต่ก็รู้ว่าลูกก็ทำหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองช่วยเหลือประชาชน
สิ่งที่อยากบอกลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายก็คือ
ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีก
ขณะที่คุณพ่อนะครับคุณพ่อคือ
สิบตรีกวนท่าอาสาอายุหกสิบสามปีนะครับ
คุณพ่อบอกว่า พ่อเนี่ยเคยเป็นทหารนะฮะ
เป็นพลทหารเคยออกรบเคยยิงต่อสู้กับคนร้าย
ในพื้นที่ชายแดนทำให้ลูกชาย พอเติบโตขึ้นมานะครับ
เห็นพ่อเป็นทหารนะครับก็อยากจะรับราชการนะฮะ
ลูกเนี่ยอยากเป็นตำรวจบอกว่าอยากไปปราบรามคนร้าย
แล้วลูกก็สอบเป็นตำรวจได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้
พอรู้ข่าวว่าลูกไปปฏิบัติภารกิจแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิต
ก็เสียใจมากนะครับพ่อบอกว่าคือที่เห็นพ่อไม่มีน้ำตาไหลออกมาเนี่ย
คือร้องไห้แบบคือมันร้องแน่นอยู่ในอกอยู่ในใจ

คือจริงความเสียใจมันไม่ได้สามารถออกมาเป็นแค่น้ำตาได้อย่างเดียว
ใช่แล้วพ่อบอกว่าตั้งแต่ลูกเป็นตำรวจก็ทำใจไว้อยู่แล้วนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุสามวัน ลูกชายโทรมาคุยบอกว่าอยากจะขายสวนยางพาราในหมู่บ้าน
จะเอาเงินให้พ่อกับแม่เอาไว้ใช้จ่ายเพราะว่าเป็นห่วงพ่อกับแม่
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ดีทำไมเป็นห่วงพ่อกับแม่
อยากจะขายสวนยางพาราเอาเงินไว้ให้พ่อกับแม่ใช้จ่าย
จะคิดว่าเป็นลางไม่ดีมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า

ร้อยตำรวจเอกตระกูลนะครับมีน้องชายหนึ่งคนนะครับ
ซึ่ง ญาติพี่น้องบอกว่า ร้อยเอกตระกูลก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากนะครับ
เก็บเงินได้ ก็ส่งให้กับที่บ้านหมดนะครับ
เพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ
แล้วก็ตั้งแต่เด็กแล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานทุกอย่างนะครับ

เวลากลับมาก็เอาเงินมาให้พ่อกับแม่ใช้ตลอด
ส่วนเรื่องการทำงานเนี่ยคุณพ่อบอกว่าลูกชายก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะ
เพราะว่ากลัวพ่อกับแม่จะเป็นห่วงนะครับเพราะว่า
ต้องไปปฏิบัติหน้าที่แบบเสี่ยงภัยอยู่หลายครั้ง
ช่วงเย็นที่ผ่านมาพ่อแม่แล้วก็น้าสาวนะครับ

เพื่อเตรียมพิธีในการรับศพของลูกชาย
มีกำหนดว่าวันที่สิบกุมภาพันธ์จะเคลื่อนศพจากกรุงเทพ
ไปถึงท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
แล้วก็จะเคลื่อนศพมาที่บ้านเกิด
เพื่อบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
อีกหนึ่งผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
เป็นคุณครูที่อยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ
จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยคือนั่งรถไปคันเดียวกันกับร้อยเอกสิริวิวัฒน์นะคะ

ซึ่งญาติพี่น้องก็บอกว่าไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับคนในครอบครัว
เสียใจมากเพราะว่าผู้ตายเนี่ยถือว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติ
แล้วก็เป็นคนดีของครอบครัวเป็นที่รักใคร่ด้วยนะคะ
โดยผู้ตายก็คือนางพัชราจันเพ็งค่ะ
หนึ่งในเหยื่อที่ถูกกราดยิงเสียชีวิตที่จังหวัดนครราชสีมา ก็อยู่ที่บ้านธาตุนาเวงตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ มีญาติพี่น้องมาเตรียมจัดงานศพ
ท่ามกลางความอาลัยของทุกคน และยังคงไม่มีใครทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
นางวิไลวันไทยเท้าพี่สาวของนางพัชราหรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าครูตุ๊ก
เล่าให้ฟังบอกว่า น้องสาวเป็นข้าราชการครู สามีก็รับราชการทหาร
ก่อนเกิดเหตุครูตุ๊กกับสามีก็คือร้อยเอกสิริวิวัฒน์เนี่ย
เดินทางไปงานเลี้ยงรุ่นที่โคราช ก็นั่งรถไปด้วยกัน
ขออภัยน้องสาวเนี่ยกับสามีไปงานเลี้ยงรุ่นโดยนั่งรถไปกับร้อยเอกสิริวิวัฒน์
แสงประสิทธิ์ผู้บังคับกองร้อยทหารพราน สี่เก้าหนึ่งสี่ จังหวัดนราธิวาสนะคะ
ซึ่งก็มีภรรยาของร้อยเอกสิริวิวัฒน์ไปด้วยก็จะไปซื้อของกัน
แต่ว่าสามีของครูตุ๊กเนี่ยไม่ได้ไปด้วยค่ะ
แล้วก็อย่างที่เรารายงานไปว่าจังหวะที่ขับรถสวนกันนั่นนะคะ
คนร้ายก็ไล่กราดยิงไปเรื่อยก็เข้ามาโดนรถของร้อยเอกสิริวิวัฒน์ด้วย
ก็เลยทำให้เสียชีวิตกันทั้งหมดสามคนในรถ
ขออภัยสองคนในรถนะคะส่วนภรรยาของร้อยเอกสิริวิวัฒน์เนี่ยแค่บาดเจ็บ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวหรือว่าคนในครอบครัวของตัวเองพอได้รับการยืนยันว่าผู้เสียชีวิตคือน้องสาว
ของตัวเองเนี่ยก็ตกใจแล้วก็เสียใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
ไม่ถึงว่าน้องจะไปที่นั่นถ้าถ้าพูดจริงๆ
โดยศพของครูตุ๊กนะคะญาติก็จะเดินทางไปรับศพ
แล้วก็จะกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าภูทรพิทักษ์
ก็น่าจะนำศพกลับไปถึงในช่วงสายวันพรุ่งนี้
โดยครูตุ๊กเนี่ยภูมิลำเนาเดิมเป็นชาวอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์
ย้ายมาสอบที่ย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านกกปลาซิวนาโด
ที่อำเภอภูพาลจังหวัดสกลนคร
ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ

ซึ่งบุคลิกก็เป็นคนเรียบร้อยเป็นคนดี

สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติ
นะคะ ครับ ครูตุ๊กก็อายุ ห้าสิบสี่ ปีนะฮะ นั่งรถไปคันเดียวกับร้อยเอกสิริวิวัฒน์แสงประสิทธิ์
ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานสี่เก้าหนึ่งสี่จังหวัดนราธิวาส นะฮะ ค่ะ
ซึ่งท่านก็ขึ้นมาที่โคราชเพื่อจะมาร่วมงานเลี้ยงรุ่น
นะครับ ก็เสียชีวิตไปจากการถูกคนร้ายเนี่ยขับรถผ่านมาก็ยิงใส่เลยอะ ใช่ค่ะ
บ้านของร้อยเอกสิริวิวัฒน์แสงประสิทธิ์หรือว่าผู้กองหมีนะครับหรือว่าจาเริญนะ
ผู้บังคับการผู้บังคับกองร้อยทหารพราน สี่เก้าหนึ่งสี่ จังหวัดนราธิวาส
บ้านอยู่ที่หมู่สามตำบลนาหลวงเสนอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
วันนี้หลังจากทราบข่าวกันทุกคนก็โศกเศร้าเสียใจ
นะครับครอบครัวญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมรุ่น ตอนนี้ก็ได้แต่ช่วยกันจัดเตรียมพื้นที่
เพื่อรอรับศพแล้วก็จัดงานบำเพ็ญกุศลศพ ให้กับร้อยเอก สิริวิวัฒน์อย่างสมเกียรติที่สุดนะครับ
ลูกสาวนะฮะชื่อว่านางจรวยพรจารุเจตบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก็คือแปดกุมภาพันธ์นะฮะ
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ครับได้รับแจ้งจากทหารต้นสังกัดว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิต
ตอนนั้นตกใจมากนะครับแล้วก็เสียใจมาก
หลังเกิดเหตุได้คุยกับแม่ที่บาดเจ็บจากการถูกยิงด้วย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุพ่อกับแม่ขับรถกันออกไปจะไปซื้อดอกไม้ทูบเทียน
เพื่อเตรียมไปร่วมพิธีเวียนเทียนวันมาคบูชานะฮะเมื่อวานนี้วันมาคบูชา วันพระใหญ่
แล้วก็ไปเจอกับรถของคนร้ายระหว่างที่ กำลังขับรถผ่านอยู่
คนร้ายกราดยิงเข้าใส่มาที่รถของพ่อตอนนั้นพ่อใช้ตัวบังแม่เอาไว้
ทำให้พ่อถูกกระสุนจนเสียชีวิตส่วนแม่ได้รับบาดเจ็บ
เขาก็จะไปเวียนเทียนกันที่วัดค่ะ ตอนนั้นเดิน ครับ
ใจอะพอก็คือกอดแม่ไว้ บางก็
ก็เลยลงเส้นแล้วก็บอกว่า ให้นอนนิ่งๆเอาไว้
ขณะที่ร้อยโทธรรมวิทย์สวัสดีวงศ์เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนในสิบ
รุ่น สิบสี่ทับยี่สิบสี่ นะครับได้มาแสดงความเสียใจกับครอบครัว
โดยบอกว่าจาเรินนั้นเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นที่รักของเพื่อนร่วมรุ่น
ถ้ามีงานมีกิจกรรมของรุ่นจะมาร่วมงานตลอดนะครับ
หลังจากรู้ข่าวการเสียชีวิตตกใจมากแล้วก็เสียใจมาก
ที่ต้องสูญเสียเพื่อนร่วมรุ่นไปอย่างกระทันหัน
วัดนี่หรือผู้กองเรินผู้กองหมีนี่ ครับ
ครบถ้วนเหมาะสมที่เป็นนายทหารที่ไปอยู่ในพื้นที่
สี่เก้าเป็นผู้บังคับของร้อยที่หนึ่งสี่
เขาเรียกว่า สี่เก้าหนึ่งสี่นี่พื้นที่มวลชนในพื้นที่เขาไปอยู่นี่
กิจต่างๆของของกรมฐานพรานสี่เก้านี่
จะมอบหมายให้ผู้กองเลินผู้กองหมีนี่แหละ
เป็นตัวแทนของกรมทหารพรานสี่เก้า
สำหรับศพของร้อยเอกสิริวิวัฒน์นะครับ

ก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสำโรงตำบลนาหลวงเสน
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการรอพิธีรับศพ